คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่อดีตดาราสาวตายมนัสนันนะคะ
ต้องบอกว่าเส้นทางชีวิตของเธอเนี่ยโอ้โหดูแล้วน่าเวทนาเหลือเกินนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตของเธอก็เป็นดาราทั่วไปนี่แหละ
ที่เกือบจะรุ่งโรดแล้ว เห็นเธอแสดงหนังหลายเรื่องเหมือนกันนะ หลายเรื่องนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพราะพิษยาเสพติดทำให้ชีวิตตกอับค่ะกลายเป็นคนเร่ร่อนกลายเป็นภาพเวทนาถูกแชร์บนโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากเลยนะคุณ
มีการเผยแพร่ภาพเปรียบเทียบสมัยที่เธอเนี่ยยังเป็นดาราดาวรุ่ง ใช่แล้วก็มีผลงานมาก ข้างๆ
ภาพปัจจุบันทางด้านซ้ายมือที่หลายคนบอกว่าโหจำแทบไม่ได้เลยนะคะ
เป็นภาพสมัยตายยังทำงานในวงการ

ไม่สนใจว่าระหว่างทางเพื่อนจะไปเจออะไรมาบ้าง

จะพยายามช่วยเท่าที่จะทำได้
แล้วก็ลงท้ายว่ายายแฝดนะคะ

บางคนก็บอกว่าเห็นข่าวแล้วสงสาร
บางคนก็มีประสบการณ์เคยเจอกับตัวเอง

แตงโมกับตายเนี่ยหน้าตาคล้ายกันมาก

สมัยแตงโมแบบว่าอยู่ในวงการ

ทางด้านวีเจจ๋านัทถาวีรนุษย์เอง

ภาพยนตร์เรื่องแสบสนิทสิทธิ์สายหน้า
ก็ฝากกำลังใจผ่านทีมงานบันเทิงไทยรัฐ
เชื่อว่าหากดูแลฟื้นฟูตัวเองให้ดี

ก็จะสามารถยืนได้อีกครั้งค่ะ
ฟื้นฟูทั้งแบบสภาพจิตใจทั้งทุกอย่างให้มันดีขึ้น
แล้วก็ลองดูว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเอง
แล้วก็ลองทำสิ่งนั้นต่อไป
จ๋าว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีสติ

อะไรที่มันดีกับชีวิตอะไรที่มันไม่ดีกับชีวิต
แค่มีบางครั้งเราอาจจะแบบพลาดไป

แล้วก็เหมือนกับว่าไปรับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็พยายามที่จะเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า
บางครั้งบางเรื่องถ้าเราไปยุ่งกับมัน
แล้วเวลามันไปมันไปไกล
มันก็อาจจะกลับมาได้แต่ว่ามันก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงได้
หรือว่าแบบไม่ไปยุ่งกับมันได้มันก็จะดีกว่า
จ๋าก็มองว่าถ้าเกิดว่าเรามีกำลังใจที่ดี

จ๋าว่าเขาก็จะลุกขึ้นมาได้ใหม่แล้วก็คิดว่ามี
แล้วก็คิดว่ามีคนคอยที่อยากจะซัพพอร์ตอีกหลายคน